ไม่รู้ว่า เรื่องของเรื่องแม่ เธอน่ะไม่สามารถไปกู้ได้ มี ธุระอะไรกับ ฉัน
เพราะอะไรไปดูฮะ
น้องเปิ้ลอะได้เจอแม่บ้างไหมอะ คุณมีธุระอะไร

ค่ะ เพราะว่าแม่ไม่สามารถกู้เงินได้หรอก
นะ เพราะว่าแม่เราทำไม่ได้ ไม่มีทางที่เขาจะไปกู้เงินใครได้
ไม่มี ทาง ค่ะไม่มีทางค่ะ ไม่มีทางแน่นอนที่แม่จะกู้เงิน ที่สองอะค่ะเพราะ ว่ามี
ที่สำคัญคุณเอาเบอร์ฉันมาจากไหนด้วย
ก็แม่คุณเป็นคนให้มา ค่ะ ไม่ได้ ให้ แน่นอน คุณคะ แม่ดิฉันจะ ทำเงินกู้ได้ยังไง จะส่งเอกสารให้คุณได้ยังไง ในเมื่อเขานอนติดเตียง คะ โอ้ นี่ไง แม่ ป่วยนอนติดเตียงอยู่ โอ้ย ได้เจอแม่บ้าง ไหมคะ เอาจริงๆนะ คอลเซ็นเตอร์บางทีก็ต้องเช็คบ้างอะอยากจะเตือนคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน เออ โอ้ยอย่าไปเตือนเลยพวกนี้มิจฉาชีพครับ ตั้ง โทรศัพท์ ถึงช่วง เดียวอะค่ะ น้องเปิ้ล ปกติแม่จะยอด รับ เป็นก็ใช่
ดูสิครับเรื่องของเรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาครับเป็นมิจฉาชีพนั่นแหละครับโทรมาหาผู้เสียหายคนนี้แล้วก็บอกว่าแม่ของผู้เสียหายนะกดแอปกู้เงินไปสามพันกว่าแล้วค้างการชำระมาเป็นเดือนแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาตัวผู้หญิงผู้เสียหายอ่ะรู้ทันเพราะว่าอะไรคุณแม่คุณแม่ป่วยอยู่
ก็เป็นกำลัง ใจให้นะก็อยากจะ ให้หายโดย ไวนะครับ แต่เรื่องของเรื่อง ตอนที่โทรมาคุณแม่น่ะป่วย ติดเตียงอยู่ไม่มีทางหรอกครับ ที่คุณแม่ จะไปทำ ธุรกรรมทางการ เงินได้ ถูกต้อง เอางี้ ละกันนะครับก็ต้องบอกเอาไว้เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็มาแบบมุกเดิมๆ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนใน เรื่องของ หัวข้อ สนทนา ฝาก เตือนเลยนะ แอะ ค่ะ ค่ะ พี่ ค่ะน้องคุณแม่ คะ คุณ ไม่ต้องแจ้งค่ะเพราะว่าแม่ไม่สามารถ กู้เงิน ได้ คุณแม่ จะไปส่งเอกสารยังไง เออ ก็นั่นน่ะสิเลข ยัง ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ถ้า คุณยังโทร มาอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะแจ้ง ความนะ เพราะว่าแม่ เราทำไม่ได้ ไม่มีทางที่เขา จะไปกู้ เงินใครได้ ไม่มี ทาง ค่ะ ไม่มีทางค่ะใช่ค่ะก๊ง คอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่ ก็จะมาบีบ บังคับฮะ ให้คุณ ผู้ชมเนี่ย โอน เงินไป ให้ ใน ลักษณะ หลายๆอย่าง อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับ ค่ะเปลี่ยนมุกมาเรื่อยแหละยังไงต้องรู้ทันด้วยนะคะ จริงๆถ้าเขาโทรมาเราก็จะบอกเขาว่ามีเวลาสักสองชั่วโมงไหมคะ
พอดีดิฉันมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเสนอ เออสวนกลับซะเลย
ก็คืออยากจะขายเหมือนกัน รีบวาง
ตั้งแต่คุณเข้าสู่วงการแม่ค้าออนไลน์คุณขายเก่งขึ้นเยอะเลยนะ